อย่างที่เมื่อกี้คุณดอมบอกไปนะครับ

เพราะสั่งถูกหยุดกระทันหัน

คว่างเก้าอ้งเก้าอี้ขึ้นไปบนเวที
คว่างขวดขึ้นไปใส่ตำรวจเลยนะฮะ

คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์วุ่นหน้าเวทีหมอลำกันนะฮะ ทำไมเขา ไม่ผู้จัดกับหมอลำเขาไม่ดิวกัน
โอ้โหเนี่ยฮะกำลังมันกันอยู่กับหมอลำ

แล้วก็มีคนบอกนี่เขาไม่ดิวกันเหรอ

ระหว่างหมอลำกับทางตำรวจเนี่ยนะฮะ

วงดังเขาตระเวนไปทั่วไทยเลยนะ

เวทีเขาใหญ่เขาอลังการ
แล้วก็นักร้องนักแสดงอลังการไปหมดเลย

ดาอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
แต่ทีนี้ถูกห้ามถูกปรามกระทันหัน
มันไม่เป็นตามเวลาที่โปรโมทกันไว้
ชาวบ้านบอกโอ้โหกำลังมันเลย
มาถูกหยุดกระทันหันแบบนี้ก็เลยเสียอารมณ์สิครับ
เรื่องนี้นะฮะทางด้านของว่าที่ร้อยตรีสุมิตรศักดิ

ผู้บริหารคณะหมอลำระเบียบวาธศิลป์
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าตอนนั้นน่ะ
ในช่วงเวลาเดียวกันได้มีการแสดงดนตรีของอีกวงหนึ่ง
จัดขึ้นภายในห้างครับซึ่งอยู่ในเขตชุมชน

ทางเจ้าหน้าที่แหมเห็นเวทีนั้นเลิกเที่ยงคืน
เจ้าหน้าที่ก็เลยมาขอให้การแสดงของคณะระเบียบวาธศิลป์
เวลาเดียวกันคือเที่ยงคืน
ทั้งที่ก่อนหน้านั้นมีการดิวกับผู้ที่จ้างจัดงาน
ก็คือตีสามมีการประกาศให้คนดู
เขาเข้ามาดูได้ถึงตีสามด้วยซ้ำนะครับ
แต่ดันให้เลิกเที่ยงคืนให้ตรงกับเวทีอื่น
ทีนี้พอขึ้นประกาศบนเวทีเท่านั้นแหละ

บางคนบอกว่าโอ้คณะระเบียบวาธศิลป์เลิกตีสาม
เพิ่งซื้อตัวราคา๑๗๐บาท
เข้ามาชมการแสดงในช่วงดึกนี้เอง

ดูได้ชั่วโมงนึงให้เลิกซะแล้ว
คือมันไม่เป็นไปตามข้อตกลง

หรือว่าระเบียบของเจ้าหน้าที่บอกเที่ยงคืนให้เลิก

แต่ทีนี้มีการประกาศไปแล้วว่าเลิกตีสามนะฮะ

คือไม่แน่ใจว่าไปสื่อสารผิดกันตอนไหนอะเนาะ

ถ้าเป็นแต่ก่อนนะตามต่างจังหวัด

นี่คว่างปลาสิ่งของขึ้นบนเวที
พนักงานบางคนของคณะ
ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยนะครับ
เปียยืนยันว่าทางคณะตั้งใจเปิดการแสดงอย่างเต็มที่
แล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมกันมาถึงสองเดือนเลย
ข้าวเตรียมของเตรียมอุปกรณ์การแสดงมาเยอะคุณดูสิ
เขาอลังการขนาดนี้นะฮะ

ก็เลยอยากจะขอให้เข้าใจว่าต้องทำตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่เหมือนกัน

มันจะมีปัญหาคุณบางทีนะทางคณะหมอลำเนี่ย
เขาก็ไปจัดงานตามที่ผู้ว่าจ้างจ้างไป
ผู้ว่าจ้างก็มักจะบอกคณะบอกว่าเออดิวเรียบร้อยแล้ว
ตกลงกับทางหน่วยงานในพื้นที่กับตำรวจหรือว่าหน่วยอะไรต่างไป

แต่พอไปถึงหน้างานมักจะมีปัญหาแบบนี้ตลอด